ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะเป็นการขีดยาวต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้เลยนะคะสำหรับแก๊งเงินกู้นอกระบบสังคมจับตามองค่ะเพราะว่ามีคนมีสีเข้าไปมีส่วน เกี่ยวข้องกับแก๊งเงินกู้นอกระบบนี้ด้วยนะคะพูดคุยกันต่อสำหรับเรื่องนี้ค่ะกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ ครับ
ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

ทุกวันนี้สื่อเป็นผู้กำหนดวาระของสังคม
สื่อเป็นตัวกำหนด วาระของผู้ที่จะแก้ไขปัญหา

การแก้ปัญหาก็เหมือนดูเหมือนว่าจะคึกคักคลึกโครม

ก็ดูเหมือนว่าการแก้ปัญหาจะค่อยๆ เลือนจางหายไป

ไม่รู้ว่าทำอะไรกันไปถึงไหน
ฉะนั้นวันนี้ต้องขีดเส้นใต้ซ้ำอีกทีหนึ่ง
เพื่อจะบอกว่าเรื่องนี้ต้องตีเหล็กตอนร้อน
เรื่องของแก๊งนายทุนเงินกู้
ที่จริงก็ โดนจับกันมาแล้วตั้งไม่รู้กี่ครั้งแล้วครับในอดีตเนี่ย
แต่ว่าดูเหมือนว่า
ทำกันอยู่คือลายเดิมนั่นแหละ
เพียงแต่ว่าเลี่ยงไปเลี่ยงมาก็ให้เครือข่ายทำต่อ
กฎหมายก็ลงโทษรุนแรงพอสมควร
แต่ว่า ดูเหมือนว่าไม่มีใครได้รับโทษกันจริงจังเท่าไหร่
มันก็เลยเป็นปัญหาคาราคาซัง
ฉะนั้นหัวข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ย
ดูหน้าหนังสือพิมพ์วันนี้ หายไปแล้วครับไปอยู่หน้าในในเป็นข่าวเล็ก
ผมก็กลัวสิว่าถ้าอย่างนี้เดี๋ยวเรื่องก็เงียบไปอีก
ฉะนั้นนำมาขีดเส้นใต้หน่อยว่า เรื่องนี้มันควรจะขยายผลต่อไปยังไง
สิ่งที่ต่อเนื่องมาก็คือว่า พันตำรวจเอกดุษฎี อารยวุฒิ
เขาเป็นอะไรล่ะครับเป็นรองประหลัดกระทรวงยุติธรรม
เขาพูดถึงว่าขณะนี้ ไอ้ตัวการใหญ่นายทุนเงินกู้ที่เป็นข่าวใหญ่เมื่อวานเนี่ย
ชื่อวิชัยปั้นงาม ขณะนี้นายวิชัยถูกดำเนินคดีในข้อหาเป็นอั้งยี่
และพรบเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา
พนักงานสอบสวนกำลังดำเนินการเกี่ยวคดีฟอกเงิน
ส่วนทางครอบครัวของนายวิชัยจะเกี่ยวหรือไม่ต้องขอตรวจสอบเส้นทางการเงินก่อน
คดีนี้แบ่งเป็นสองกรณี

คือใครที่เป็นสมาชิกในแก๊งนี้จะต้องถูกออกหมายจับทุกคน
อีกคดีหนึ่ง ฟอกเงิน
เงินที่ได้จากการกระทำความผิดมีการผ่องถ่ายไปอยู่กับใครบ้าง

แล้วยังบอกทีนี้ก็มาถึง
รายชื่อข้าราชการที่เกี่ยวข้อง

พันตำรวจเอกดุษฎีบอกว่ารายชื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้
มีมากกว่าพันรายชื่อนี่
พันรายชื่อ ได้พูดคุยกับ
และพนักงานสอบสวนให้จัดทำเรื่องดังกล่าว
ให้เป็นบันทึกลับส่งมายังตน
ตนจะได้ส่งให้รัฐมนตรีสุวพันธ์
ในฐานะประธานศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ
ส่วนกรณีที่ระบุว่าก่อนหน้านี้
ว่ามีคนมีสีโทรศัพท์มาเคลียร์ให้กับนายวิชัย
ท่านรองประหลัดดุษฎีบอกว่า
ไม่ใช่โทรมาเขามาพบด้วยตัวเอง
ขณะนี้เขายังรับราชการอยู่
แล้วบอกว่าจะดูแลตนนั้นก็ได้ปฏิเสธว่าไม่ต้องมาดูแล
ส่วนจะเป็นระดับไหนนายพลหรือไม่ไม่ขอเปิดเผย
เอาเป็นว่าต่างคนต่างอยู่นี่ ต่างคนต่างอยู่
มันจะต่างคนต่างอยู่ได้ยังไงล่ะครับต้องไปอยู่ในคุกสิครับ
ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องรีดนาทาเล้นประชาชนอย่างนี้
ฉะนั้นที่ห่วงกันมากก็คือว่าหนึ่ง ตัวนายวิชัยและเครือข่ายเนี่ย
จะโดน อะไรแค่ไหน สองข้าราชการที่ไปคุ้มครองเขาเนี่ย
ไม่งั้นคนพวกนี้ไม่กล้าทำหรอกครับ ถ้าข้าราชการไม่เอี่ยวด้วย
ข้าราชการไปเอี่ยวด้วยล่ะครับก็ได้เงินเขานี่ครับ
เขาไปรีดนาทาเล้นประชาชนได้เขาก็เอาเงินมา
และส่วนหนึ่งก็แจกจ่ายให้กับข้าราชการที่ไปคุ้มครองเกี่ยวข้อง
ก็แปลว่าคนที่รับราชการเนี่ยกินเงินเดือนที่เป็นภาษีประชาชน
ยังแว้งมา รังแก่ประชาชนทางอ้อมอีกเหรอครับ
เออแล้วจะปล่อยไว้ได้ยังไงผมถึงบอกเรื่องนี้เรื่องใหญ่
อยากให้นายกเอาจริงเอาจัง ใครที่ไม่ได้ดูเมื่อวานเนี่ย
ผมให้ดูอีกทีนึงนะว่า ไอ้แก๊งเนี่ย เขาทำอะไรยังไง
ภาพที่จะได้เห็นในกราฟิกนี่ แก๊งนี้มีสาขาทั่วประเทศแปดสิบหกแห่ง
มีเครือข่ายร่วมกระบวนการ สองพัน กว่าคน
มีเงินหมุนเวียนเนี่ย สี่พัน กว่าล้าน
มีชาวบ้านคนจนที่เป็นลูกหนี้เนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นคนนี่ตัวเลขประมาณการนะ
แล้วลักษณะของการขูดลีดเนี่ยมันยังไง
ดอกเบี้ยมันบ้าเลือดตั้งสามร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ยกตัวอย่างเมื่อวานว่า
ถ้ากู้ไปหมื่นนึงเนี่ย พอถึงยี่สิบห้าวันต้องเอาไปให้เขาสองพัน
วันเอาไป สองพัน ยี่สิบห้า วันเอาไปส่ง สองพัน นี่ยังไม่คิดต้นนะ
ก็แปลว่าพอถึงหนึ่งปีจ่ายดอกไปสามหมื่น เงินต้นหมื่นเดียวจ่ายดอกไปสามหมื่น
นี่มันอะไรกันล่ะครับ ทำไม ทำไมขูดลีดกันอย่างนี้อะ
ถามว่าทำไมชาวบ้านยอมให้ขูดรีดเขาไม่มีทางเลือกครับ
เขาไม่มีทางเลือกถ้ามีของไปจำนำเขาก็จำนำ
ไม่มีของไปจำนำเขาจะทำยังไงล่ะครับ
ไปกู้ราชการไปกู้ธนาคารเอาอะไรไปค้ำล่ะครับ
ไม่มีจะค้ำธนาคารก็ไม่ให้กู้อันนี้ก็ไปว่าเขาไม่ได้
เพราะว่าถ้าเกิดหนี้ศูนย์ขึ้นมาธนาคารรับผิดชอบ
เรื่องทางออกทางแก้ปัญหาคนเหล่านี้ ไม่ใช่เขาไม่คิดทำกันมันครับ
ทำกันมานานแล้ว สหกรณ์เนี่ยมีกันมาร้อยกว่าปีแล้วนะครับ
แต่สุดท้ายระบบสหกรณ์ ก็ไปไม่ถึงไหน ดูแลกันได้เป็นส่วนน้อยเป็นส่วนน้อย
บาลบางรัฐบาลในอดีต ตั้งเป็นกองทุนหมู่บ้านขึ้นมา
ให้คนที่ต้องการจะกู้เงินไปทำมาหากิน
เอาสุดท้ายเอาไปซื้อมอเตอร์ไซค์เอาไปซื้อมือถือ
เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไม่มีปัญญาที่จะไปคืนกองทุนหมู่บ้าน

กองทุนเจ๊งครับอ้าวเลิก
เอาตอนหลังนี่ก็พยายามจะเอ๊ะ ธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยธนาคารของรัฐเนี่ย

คนเขาจะทำขนมขาย เขาจะทำโน่นทำนี่ขายเขาไม่มีทุน
เขากู้ไม่มากหรอกกู้หลักพันเท่านั้นช่วยเขาหน่อยได้ไหม
ก็เรียกว่าให้ธนาคารออมสินไปดูแล ให้เป็นธนาคารคนจน
ทำอยู่พักใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ไปถึงไหนแต่เข้าใจว่าคงไม่ต่อเนื่อง
เพราะว่าพี่น้องประชาชนของเราคนจนก็ต้องยอมรับว่า
วินัยในการที่จะเอาเงินไปคืนเขาเนี่ยไม่มี
ในที่สุดพอเขาหนี้ศูนย์หนี้เสียเขาก็ไม่เอาด้วย
สุดท้ายขึ้นมา ไอ้การที่จะตั้งกองทุนหมู่บ้านกองทุนสตรีกองทุนทำมาหากิน
กองทุนห้องแถว แล้วแต่จะเรียกกันเถอะ ไปไม่รอด
สุดท้ายคนที่เขาทำมาหากิน หากินหาเงินไปวันวันหนึ่งเนี่ย
ก็ไปกู้ใครล่ะครับก็ไปกู้นายทุนเงินกู้นอกระบบพวกนี้แหละ
ที่เป็นที่พึ่ง แต่ว่าโอ้โหทำไมมันคิดดอกแพงขนาดนี้ล่ะ
ถ้าไม่ขูดเลือดกันถึงขนาดนี้คิดพอสมควรหน่อยได้กำไร
ก็ว่ากันไปเถอะ ถึงจะเลี่ยงจะผิดกฎหมายแต่ว่า
ก็ชาวบ้านไม่มีที่พึ่ง ก็ยังดีกว่าดีกว่าไม่มีเงินทำมาหากิน
อันนี้ก็เข้าใจแต่ว่าลักษณะที่ไอ้ลายนี้ทำเนี่ย
มันเกินเหตุกู้หนึ่งหมื่นปีหนึ่งต้องไปจ่ายสามหมื่นเฉพาะดอก
ยี่สิบห้าวันเอาไป สองพัน ยี่สิบห้าวันเอาไป สองพัน
แล้วที่น่าเจ็บใจก็คือว่า ข้าราชการมีส่วนไปเกี่ยวข้อง
เนี่ยตอนนี้ก็อยากจะรู้ว่าหนึ่งพันกว่าชื่อเนี่ย
ถ้าสมมุติทำผิดจริงเนี่ย ไม่ควรจะเป็นความลับ
ตรงไปตรงมา ก็เปิดเผยสิคนจะได้รู้
จะเป็นทหารหรือเป็นตำรวจ อันนี้ก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก
ยิ่งหนักเข้าไปอีกเพราะ คุณมีหน้าที่ต้องปกป้อง
ความสุขของประชาชน และคุณไปร่วมมือกับคนที่เขามาลังแกประชาชนเนี่ย
คุณปล่อยไว้ได้ยังไงใครจะปล่อยไว้ได้ยังไง
ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ อยากให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยสั่งการ
ว่าเรื่องนี้ต้องเด็ดขาดต้องจริงจัง มันถึงจะเห็นผล
มีฉะนั้นแล้วเนี่ยพอพรุ่งนี้ ไม่มีข่าว เรื่องก็เงียบไปอีก
กว่าจะไปตามแคะตามคุยว่าอะไรไปถึงไหน เผลอๆเรื่องก็เงียบไปอีก
อย่างที่บอกนะครับเรื่องแบบนี้ไม่ใช่ไม่เกิดไม่ใช่เพิ่งเกิด
ก็ถูกจับดำเนินคดีกันมาแล้ว สุดท้ายขึ้นมาไปถึงไหนก็ไม่รู้
ได้ประกันตัวไปแล้วสารตัดสินยังไงเราก็ไม่รู้
เพราะว่าเมื่อไม่เป็นข่าวก็ไม่มีทางรู้
วันนี้เอามาขีดเส้นใต้อีกทีหนึ่งว่า เรื่องนี้ ต้องให้สะเด็ดน้ำครับ
เรื่องนี้ต้องทำให้ถึงที่สุด เพราะถ้าพฤติกรรมอย่างนี้ยังปล่อยอยู่ได้
ก็แปลว่าความขลังคอสช ลดลงไปเยอะเลยครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ
ถ้าปัญหานี้ถูกแก้ไขเสร็จแล้วเราต้องมองไปถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของประชาชนผู้มีรายได้น้อยไหมคะ
แต่ว่าเอาเข้าจริงๆคนที่กู้ได้เนี่ยคือคนที่แข็งแรง คนไม่มีหลักทรัพย์ เขาไม่ให้กู้ เออถ้ามีหลักทรัพย์แล้วทำไมต้องไปกู้ ค่ะ ค่ะ
คือแบงค์เนี่ยพยายามจะขอร้องให้คนรวยกู้ คนรวยเขาบอกฉันมีอยู่แล้วฉันจะกู้ทำไมแต่คนไม่มีเนี่ยไปกู้ลำบาก ครับ
แต่สุดท้ายขึ้นมาคุณไม่จ่ายเงินตามกำหนดก็เยอะ พอเยอะปั๊บเนี่ยแบงก์เขาเดือดร้อนเพราะธนาคารชาติคอยกำกับควบคุมอยู่ว่า ทำไมคุณบริหารหนี้ศูนย์ อืมค่ะ
ฉะนั้นมันก็วนอยู่อย่างนี้อันนี้ก็เข้าใจเขานะ ก็เข้าใจเขา อืม ปัญหาก็ค่อนข้างวนเพราะเขาไม่มีเงินจ่าย
หนี้ไม่มีจ่ายทั้งธนาคารและไม่มีจ่ายทั้งหนี้นอกระบบด้วย อืม ค่ะใช่ครับ ก็เป็นปัญหาใหญ่อยู่อย่างนี้ครับแต่ว่ายังไงก็ตามแต่ไอ้แก๊งพวกนี้เอาไว้ไม่ได้ครับ ครับครับ ไม่อยากพลาดชมรายการชัดข่าวเที่ยง ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
กด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยง รวมทั้งชมรายการดีๆ อีกหลายรายการจากทาง